คุณผู้ชมเห็นใจผู้หญิงคนนี้มากมากนะคะ

โพสต์คลิปบอกว่าโอ้โหลุงแท้

เพราะว่าอารวาสปาก้อนหินขู่จะฆ่ายกครัว

มาถึงจับตัวไปเช้าวันถัดมาปล่อยแล้วค่ะ
แม่ โอ้ยแม่ก่อน เฮ้ยแม่ออกไป สวัสดีค่ะ วันนี้หนูก็จะมาอธิบายชี้แจงนะคะ
คือมีญาติหนูเขาแกเมายาบ้าแล้วอารวาสเนี่ย

เนี่ยค่ะเป็นสาววัยสิบหกปี

อยู่ในห้องแล้วร้องไห้ด้วยความกลัวเพราะว่าลุงลุงแท้เนี่ย
คลั่งยาแล้วก็ขู่จะฆ่ายกครัวพยายามจะพังห้องเข้ามา
ที่ได้ยินเสียงผู้หญิงไกลคือแม่เธอนะคะ
ที่พยายามที่จะเหมือนกับว่ากันไม่ให้ลุงเข้ามาได้
แล้วพอตัวลุงเข้ามาไม่ได้เห็นก้อนหินที่น้องเก็บนี่ไหมคะ
คว่างก้อนหินเข้ามาค่ะเธอบอกเหตุการณ์แบบนี้เกิดหลายครั้งมากแล้ว
แจ้งตำรวจแจ้งไปตอนหนึ่งทุ่มตำรวจมากี่โมงคะ
กี่โมงคะ อุ้ยหายไปไหนตั้งสามชั่วโมงอะ สี่ทุ่ม
อาจจะเดินทางไกลไม่แน่ใจเหมือนกันเดี๋ยวรอตำรวจชี้แจง
แต่พอตำรวจมาถึงก็จับตัวลุงไปเลยนะ
เช้ารุ่งขึ้นก็ปล่อยออกมาเธอบอกว่าโอ้โหรู้สึกไม่ปลอดภัยเลย
ตำรวจสพบ้านแพงจังหวัดนครพนมลงพื้นที่เลยนะคะ
ไปพูดคุยกับสองแม่ลูกคู่นี้ไปคุยกับแม่ก่อน
เธอเล่าบอกว่าอยู่กับลูกสาวลำพังสองคนในบ้านหลังนี้
เพราะสามีทำงานต่างจังหวัดคนก่อเหตุเป็นพี่ชายแท้ของเธอเอง
แต่พฤติกรรมก็คือชอบยุ่งเกี่ยวกับยาเสพติดแล้วก็ดื่มเหล้า
เมาทีไรก็คลุ้มคลั่งอารวาสตลอด
ก่อนหน้านี้ก็ทำร้ายร่างกายชาวบ้านมาแล้วด้วย
เคยถูกผู้นำชุมชนขับไล่ออกจากพื้นที่ไปแล้ว
แต่พอเรื่องเงียบก็กลับมาใหม่และคราวนี้หนักขึ้น
ขู่จะฆ่าเธอและคนในครอบครัว
โชคดีวันเกิดเหตุเธอล็อกประตูบ้านไว้
แต่ก็กลัวเหมือนกันว่าเอ๊ะแล้วถ้าเกิดวันหนึ่งเขาแบบ
อารวาสมากๆแล้วพังเข้ามาจะทำยังไง เอาไปบำบัดบ่หรือเอาไปตรวจเป็นสภาพว่าแกเป็นโรคจิตบ่อย่างประมาณนี้เนี่ยค่ะ ถ้าแกรับเทศแกเวลาแกก็สร้างเรื่องขึ้นมาแกรับรู้ทุกอย่างเลยค่ะ แกจะได้ตัว
จับไปเลยนี่แหละผลงานผมจับไปเลย

เพราะว่าเราก็กลัวอันตราย แม่นค่ะย่านอีหลียอมรับไปรอบนี้ย่านแฮง
ด้านรองผู้อำกับสอบสวนสพบ้านแพงก็ออกมาชี้แจงนะคะ
วันนั้นน่ะพอได้รับแจ้งตำรวจลงพื้นที่ไประงับเหตุทันทีเลย
แล้วก็นำตัวคนก่อเหตุไปสอบสวนที่โรงพักก็เห็นว่ามีอาการเมาเหล้า
แต่ว่าตรวจสารเสพติดแล้วไม่เจอก็เลยแจ้งข้อกล่าวหาเมาสุราประพฤติตนวุ่นวาย
ทำการเปรียบเทียบปรับแล้วก็ปล่อยตัวกลับมาเอาเป็นว่าอย่างนี้ก็แล้วกัน
อันนี้คือผู้ต้องหานะคะเอาเป็นว่าอย่างนี้ละกัน
รองผู้อำกับบอกว่าไม่ต้องกลัวนะเรื่องความปลอดภัย
เดี๋ยวจะจัดตำรวจไปดูแลให้ส่วนปัญหายาเสพติดในพื้นที่
จะพยายามกวดขันกวาดล้างทั้งผู้ค้าและผู้เสพอยู่แล้ว
ถ้าพบว่าผู้ชายคนที่เสพยาก็จะดำเนินการอย่างเด็ดขาดต่อไป